สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ ครับผม
อันนี้เป็นไม้ดำอะไรก็ไม่รู้อะอ่าฮะแล้วแล้วตรงสีทองนั้น
ของโลตัสมั้งไม่รู้อะดูเขาให้มา ไม่ไม่หมายว่าต้อง
สอหาไงนะแม่ ไม่รู้เขาทำมาให้วันเกิดให้ล่วงหน้าก่อนเลย
ใส่แล้วเหมือนเกจิอาจารย์เหมือนกันนะ เหมือนมีผู้มีพลัง

วันนี้แม่ต้องให้เลขแล้วล่ะอีกสองสามวันนะมาแล้ว
มดห้าสิบเนี่ยมดก็ต้องทำแล้วตรงนี้เชื่อพี่ แต่งวด
ที่พี่เช้าไปล้วงหายมาถูกนะ

มีมีงวดนี้มีมีติดปลายนวมให้คุณผู้ชมด้วย

จริงแล้วโดยเฉพาะไม่ได้ไม่ได้อะไรนะ

หมายถึงว่าโอเคละโดยเฉพาะคนที่หาแอปพลิเคชัน

แต่วันนี้หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเนี่ย
ระวังฝีดาดลิงจะแถมมาด้วย

เขาออกมาพูดว่าวันนี้กลุ่มชายรักชายทั้งหลายขอให้คุณระวัง
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทย องค์การอนามัยโลกเขาถึงพูดกันมาขนาดนี้เลยแล้วกันถูกต้อง ครับผม
คือตอนนี้ทางสหรัฐอเมริกาเองตอนก่อนหน้านี้เขาก็มีการประกาศออกมาใช่ไหมคะ
คือตอนนี้เนี่ยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่ติดไปมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ

ถ้ารวมแบบทั้งโลกแล้วตอนนี้มีเจ็ดสิบแปดประเทศทั่วโลกที่ติดฝีดาดลิง
โดยเฉพาะก็คืออเมริกาอันดับหนึ่งมาเลย

รวมแล้วตอนนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายนะคะ
ทั่วโลกที่ติดฝีดาดลิงแล้วก็มีผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ห้าราย

ขนาดเรายังเห็นแล้วคนอื่นเขาจะไม่เห็นเหรอ

คนเราอะมันกินคนเดียวตลอดเหรอ

เขากินเราได้แล้วทำไมเขาจะกินคนอื่นไม่ได้ถูกแล้ว
ด้วยนะว่าเขาแบบคบกับใครบ้างอะไรบ้าง มาถึงวันนี้นัดในแอปเจอคนนี้พรุ่งนี้อีกไป
อีกคนนึงนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่เขาบอกว่าคนที่เป็นฝีดาษลิงส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ คือวันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับตุ๊ดเกหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ต้องระวังคือวันนี้เอาง่ายการเปลี่ยนคู่นอนบ่อย
ก็เสียวอยู่ นั่นแหละฮะอันตรายที่สุดค่ะ
ฟิลคล้ายกับเอดเลยเนาะมดเนาะ
หมายถึงว่าแบบการที่เราแบบมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอะไรอย่างนี้
แต่เอสมันรักษาไม่หายแต่ว่าฝีดาดลิงเนี่ยมันสามารถรักษาหายได้
ท่านผู้ชมครับวันนี้อย่างแรกเลยผู้
การสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคเนี่ย

ว่าตอนนี้ทีมสอบสวนโลกยังอยู่ในระหว่างการประสานติดตาม
คือเมื่อวานนี้คนไทย
คนไทยอายุสี่สิบกว่าถูกต้อง
สี่สิบเจ็ดค่ะ สี่สิบเจ็ดใช่ สี่สิบเจ็ด

เขาก็ยอมรับว่าเขาไปมีเพศสัมพันธ์กับคนฝรั่ง
ก็คือคนต่างชาติ
ใช้คำว่าแบบรักร่วมเพศเลยด้วยซ้ำไปครับ
ณตอนนี้เรายังไม่เจอชาวต่างชาติ
คือตัวเขาเองเขายังไม่รู้เลยว่าชาติไหน

นี่ไงอันนี้แหละคือปัญหา ขาว

เราก็ไม่รู้แล้วแหละว่ามาจากประเทศไหน
เพราะตอนแรกคนกังวลว่าอาจจะมาฝั่งจากแอฟริกาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ซึ่งเขาก็ไม่รู้ไงเขาก็บอกว่าไม่รู้ว่ามาจากชาติไหน
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่า

ตัวเขาเองมีอาการแต่คนนั้นน่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ในเมืองไทยไหมหรือว่าออกต่างประเทศไปแล้วก็ไม่รู้อีก

อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เพื่ออะไรนะ
เพื่อตัวเองก่อนเพื่อตัวเองก่อน

มีแบบนูนคุณลองจับฝีของคุณดู
ถ้าเป็นฝีแบบนูนไม่ใช่ฝีดาดลิงนะคะ
มันวรรณโรค มันวรรณโรคแต่ถ้าสมมุติปลูกฝีแบบนี้ บุ๋มเข้าไป
บุ๋มเข้าไปเป็นบุ๋มนั่นคือฝีดาดลิงถูกป้องกันได้
เพราะฉะนั้นคุณลองจับตรงที่คุณปลูกฝีของคุณดูสำรวจที่แขนว่า
ไอ้ฝีที่คุณปลูกเนี่ยมันเป็นแบบนูนหรือแบบแบบ
แบบแบน บุ๋มบุ๋มไหม แบนแบน แบนบุ๋มบุ๋มแบนแบนอะ ของกำลังดูตรงของพี่ ของพี่บุ๋มแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอาจจะมีช่วงของปีปีพศค่ะ
ใช่ก็คือหลังจากนั้นไปเนี่ยก็คือจะไม่ได้มีการฉีดวัคซีนอันนี้แล้ว
แต่ของเมืองไทยรู้สึกปีสองเจ็ดสองแปดยังฉีดกันอยู่นะ

เด็กพวกเราทุกคนจะต้องฉีดวัคซีนกันหมดเลย

มันก็มีการฉีดกันมาแต่หยุดฉีดที่แบบว่าวันหนึ่งโควิดก็ต้องหยุดฉีดถูกต้องไหมคะ
เขาบอกว่าตอนที่หยุดฉีดแบบว่าไม่ฉีดทั่วโลกคือปี สองพันห้าร้อย

สองแปดเนี่ย สองเจ็ด รู้สึกจะประมาณสองเจ็ดถ้าจำไม่ผิด
ยังมีการฉีดกันอยู่แต่ปุ๊กโกะมันสามศูนย์ก็ยังทำอยู่นะ

หมายว่า ล่าสุดเข็มสุดท้ายเนี่ยอาจจะประมาณสองเจ็ดสองแปดอย่างนี้เหรอคะ

แต่คนเขาบอกว่าสองพันห้าร้อยยี่สิบสามอันนี้ตามที่เขาบอกกันมา
แต่วันนี้ที่เขาบอกให้สังเกตดูดีว่าไอ้ที่เราฉีดกันแล้วมันสามารถป้องกันได้แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

แต่วันนี้คุณจะต้องดูว่าไอ้ฝีที่คุณผูกมาเนี่ยมันเป็นนูน
หรือแบน ถ้าเป็นแบบแบนอันนั้นแหละคือเป็นเราฉีดวัคซีนป้องกันฝีดาษลิงมาแล้ว
แต่ถ้าเป็นนูนนั่นคือเราฉีดป้องกันวรรณโรคเพราะฉะนั้นก็ต้องแยกกันให้หมด
แต่วันนี้เรากลับมาเนื่องจากว่าเราต้องถ้าสมมุติเราจะใช้คำว่าระบาดมีการระบาดในประเทศนะฮะ
ก็คือเป็นคนไทยเนี่ยคนแรกคนเดียวของที่เป็นคนไทยแต่ประเด็นคือเรายังไม่สามารถหาต้นสายปลายเหตุได้ว่าเขาอยู่ที่ไหน
แต่เรารู้แต่ว่าโอเคละคนไทยที่ติดเชื้อฝีดาดลิงมาเนี่ยเขามีผู้สัมผัสร่วมบ้านเขาเนี่ยสิบคน
ผู้ป่วยยังมีบ้านอีกหลังมีผู้สัมผัสอีกหกคนคือสิบหกคนเนี่ยเป็นคนไทยซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีอาการแสดงอะไรออกมาครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บสิ่งส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการแล้วแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการรอผลการตรวจแล้วก็ได้เฝ้าสังเกตอาการอย่างต่อเนื่องสำหรับตัวผู้ป่วยไม่ได้มีอาการอะไรมากมายอยู่ในระหว่างการรักษาของโรงพยาบาลวชิระพยาบาล อันนี้ฝีดาษลิงที่คนพูดถึงในขณะที่โควิดเหรอน้อง ครับผม โควิดจริงๆต้องบอกว่าสปสชค่ะเขาก็มี
ทำสายด่วนขึ้นมาเนาะหนึ่งสามสามศูนย์ที่หลายๆคนเนี่ยโทรศัพท์ไปเพื่อที่จะลงทะเบียนเข้าระบบต่างๆ ทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ามีคนโทรศัพท์เข้าไปเยอะมาก เยอะมากก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวออกมาก่อนนะว่าเอ๊ะฟาวิพิราเวียเนี่ยจริงๆแล้วมียาไม่ พอสำหรับผู้ป่วยหรือเปล่า ทำไมถึงกระจายยาไปไม่ครบ ฮะ ฟาวิหมดเนาะ อืมครับ
ก็มีการออกมาบอกจริงเขาบอกว่า
เริ่มให้บริการมายี่สิบสามกรกฎาคม
ปรากฏว่ามีประชาชนติดต่อเข้าไปเยอะมากเพื่อขอรับบริการ
ซึ่งผู้ป่วยโควิดสิบเก้าส่วนหนึ่งเนี่ยจำเป็นจะต้องได้ยาฟาวิพิราเวีย

แล้วก็ได้รับการสนับสนุนค่าการจัดส่งเนี่ยค่ะจากทางทกศ.
ธนาคารเพื่อการเกษตรนะคะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วสปสบเนี่ยเขาก็จะมีการจัดรถร่วมด้วยค่ะ
ที่จะนำส่งยาไปให้ผู้ป่วยแบบเร็วที่สุด
ทีนี้เนี่ยด้วยความที่จำนวนผู้ป่วยที่ต้องรับยาฟาวิพิราเวียมีจำนวนมาก
แล้วก็กระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ
ก็เลยมีการจัดส่งยาให้ผู้ป่วยจำนวน สองพันสองร้อยสามสิบสาม ราย
หรือว่าเฉลี่ยถ้าเป็นต่อวันนี่คือสามร้อยเจ็ดสิบสองราย
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะรวมเป็นยาฟาวิพิราเวียทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เม็ด

ก็เลยทำให้ไม่สามารถจัดส่งยาให้ผู้ป่วยได้ทัน
สปสชเขายืนยันว่าจะรีบจัดส่งยาเพิ่มเติม
ให้กับผู้ป่วยที่รอรับยาตามลำดับลายชื่อ
ที่มีการลงทะเบียนให้กับผู้ป่วยแบบเร็วที่สุด

มันโทรแบบบางทีโทรกว่าจะติดด้วยเนาะ
โทรติดลงทะเบียนแล้วอ้าวยายังไม่ได้อะไรอย่างนี้
จริงเขาก็จะมีช่องทางให้นะคะ

บางทีก็ไปรับบริการจากทางโรงพยาบาลหรือทางคลินิก
สำหรับหลักประกันสุขภาพของตัวเอง
หรือว่าจะเป็นเทเลเมดิซีนก็มีด้วย
อีกอันหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของการไปรับยาที่ร้านขายยา
เนี่ยมีสามช่องทางตอนนี้นะคะ

วันนี้เป็นเรื่องที่แบบหลายคนพูดถึงค่ะพี่
คือด้วยความที่เราเนี่ยนำเข้าโมเดอร์น่ามาเนี่ยสักพัก

ทีนี้ก็เลยมีแบบเพจนึงเนี่ยค่ะเขามีการแบบว่า
โพสต์ถึงศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ

ข้อเท็จจริงก็คือแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิตนะคะ
ที่ให้บริการประชาชนเป็นวัคซีนที่ปลอดภัย

ทุกเข็มมีคุณภาพแล้วก็ไม่หมดอายุ
เขามีการประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย

แจ้งปรับขยายวันหมดอายุจากเจ็ดเดือนเป็นเก้าเดือน

โดยการขยายอายุนี้ค่ะก็เป็นไปตามหลักวิชาการ
ข้อกำหนดตามมาตรฐานการวิเคราะห์ยา
ไม่ได้ส่งผลกระทบถึงคุณภาพวัคซีนอะไรอย่างไร
ทีนี้พอมาในประเทศไทย ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย

ตามคำขอของผู้ที่อนุญาตนำเข้าวัคซีน

สมมุติถ้าเป็นมิถุนาก็จะขยายไปถึงสิงหา

ทำไมมันยังเป็นวันหมดอายุเดิม

ก็มีคนเอาไปเปรียบเทียบเรื่องนี้กัน

แพทย์หญิงมิ่งขวัญท่านก็ออกมาตอบคำถามข้อนี้แล้วว่า

ว่าโอเคเขามีการขยายอายุของวัคซีน
จากเจ็ดเดือนเป็นเก้าเดือน

ถูกต้องเพราะหลายคนแบบเขียนแบบตอบเลยโอ้โห

เพราะตอนแรกกังวลหมดเลย
โดนเรียกตามแล้วนะจากโรงพยาบาลต่าง

วันนี้คนไปฉีดเยอะมากที่สถานีกลางบางซื่อนะมด
เขาบอกว่ามันอาจจะแรงกว่าไฟเซอร์
คือประสิทธิภาพประสิทธิภาพในการ

แต่ในที่สุดคืออะไรรู้ไหมคุณฉีดอะไรไปก็แล้ว

แต่จะติดหนักติดติดอาการมากน้อยเนี่ย

เพราะฉะนั้นคุณก็ยังไปฉีดกันได้อยู่เนาะ

ไปครบทรงชาติกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมากันต่อครับ

พรีเซนเตอร์เยอะจริงๆนะ

คือต้องบอกว่าตอนนี้ประชาชนหันมาให้ความสนใจกับการช็อปออนไลน์
ตั้งแต่สถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ย
เปลี่ยนการใช้ชีวิตเข้าออนไลน์กันมากขึ้นเนอะ

เห็นไหม เพราะว่าตอนที่นางติดโควิดปลอมฉันน่ะ

แล้วนางก็จะสั่งแบบเอ้าแล้วทำไมเธอไปรู้

เห็นไหมใครก็สั่งได้แล้ว

ต้องบอกเลยว่าบางทีคุณขายออนไลน์

พาณิชย์เขาบอกเขาฟันจริงแล้วนะเรื่องนี้
ถ้าไม่แจ้งราคามีค่าปรับโดนปรับ

ร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดี

บอกว่ากรมให้ความสำคัญกับการดำเนินการ

คือเพื่อให้ความเป็นธรรมกับประชาชน

โดยเฉพาะปัจจุบันนี้ประชาชนหันมา

มีการเข้มงวดจริงแล้วก็ตรวจสอบ
ร้านค้าเรื่องร้องเรียนต่าง

ตั้งแต่มกราถึงกรกฎาคมเนี่ยค่ะ

จำนวนแปดร้อยสามสิบเจ็ดรายนะคะ
ซึ่งก็มีการตรวจสอบไปแล้วหกร้อยยี่สิบสามราย

มันเป็นการกระทำผิดตามพรบ.
ว่าด้วยราคาสินค้าแล้วก็บริการนะคะ
ในข้อหาไม่แสดงราคา

ราคาอะไรไม่รู้แล้วไปเก็บเขาแบบนี้ มันก็ไม่ถูกต้อง

เป็นการจำหน่ายสินค้าประเภทพวกเสื้อผ้า

พี่นั่งอยู่ข้างล่างวันหนึ่งเนี่ยต้องเตรียมตังค์ประมาณห้าพันบาท

เราไม่รู้ว่าเขาแบบสั่งไว้

บางทีอาจจะต้องแอดไปคุยก่อนถึงจะรู้ราคา

อันนี้เยอะมากเวลาเราอินบล็อกดู

อยากทราบราคาคือเพื่อในการตัดสินใจของเรา
แล้วเขาจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะอินบ็อกซ์มาหา

ข้อมูลใช่ ดูดิ

สำคัญนะบางทีทะเลาะกันได้เลยนะที่บ้านเนี่ย
คือจริงเวลาแบบเขียนข้างหน้าว่า

คุณก็แจ้งราคาเขาไปเลยไซส์นี้

รองเท้าคู่นี้สีอะไรราคาเท่าไหร่สูงเท่าไหร่

จี้คิดเหมือนพี่เลยอะ

อันนี้นี่แหละค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเขามีการเปรียบเทียบปรับทุกรายนะคะ
อัตราโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

และหากว่าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วไม่พบเจ้าของเพจผู้ถูกร้องเรียน
กรมก็ได้ร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ก็มีการส่งข้อมูลเพจที่ถูกร้องเรียนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ทำการตรวจสอบหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ดังนั้นเรื่องนี้สำคัญคุณจำเป็นต้องทำ
ที่เข้าข่ายกระทำความผิดกฎหมาย
ให้ดำเนินการปิดกั้นเนื้อหาโพสต์ดังกล่าว
คือในช่วงมกราถึงกรกฎาคมเนี่ย
มีการปิดกั้นเนื้อหาโพสต์ที่เข้าข่ายกระทำความผิดไปแล้วนะคะ
โพสต์ จากสามสิบเจ็ดเพจ
กรมการค้าภายในเขาบอกเลยเขาเน้นย้ำผู้ประกอบการทุกคน
ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
แล้วคุณผู้ชมเองนะคะถ้าสมมุติว่า
โอเคเราเห็นการจำหน่ายสินค้าที่ดูแล้วแบบไม่แสดงราคาแบบนี้
สามารถที่จะแจ้งสายด่วนกรมการค้าภายในได้หนึ่งห้าหกเก้าค่ะ
โทรไปแจ้งไปร้องเรียนกันได้เลย

แต่ส่วนใหญ่พวกเพจต่างเขาก็แจ้งราคากันหมดเนาะ
ส่วนใหญ่แจ้งแต่ก็จะมีหนูก็เห็นบางอันอยากได้ต้นไม้อย่างนี้

หรือว่าเขากลัวลูกค้าหนีป่ะน้องรถเมย์
อย่างต้นมะกอกเนี้ยฉันเห็นน่ะ
เขาบอกว่าจากผู้ประสบการณ์เขาบอกบางทีไอ้พวกต้นไม้เนี่ยมันสามารถต่อรองราคาได้

ขอลดเพื่อแบบคล้ายเอาเป็นเดี๋ยวคู่แข่งร้านข้างเห็นหรืออะไรว่าลดเท่าไหร่เลย
แต่ไม่ใช่ต้นไม้แบบไอ้นี่ด้วยนะบางทีเป็นต้นไม้ที่แบบนำเข้ามาจากต่างประเทศ
มาเป็นล็อตแบบตอนนี้อ่า
เป็นแบบว่าคาโก้มาเป็นแบบอย่างนี้จริงเขาก็น่าจะมีไซส์ของเขาแล้วก็มีราคา
ซึ่งทุกคนก็จะเขียนถามกลับไปว่าทำไมไม่เขียนบอกราคามาเลยล่ะ
แล้วมันกลายเป็นว่าเราจะต้องมานั่งถามอินบ็อกซ์
แล้วเขาตัวคนที่ทำเพจเองก็ต้องมานั่งตอบเดี๋ยว inbox ไป inbox ไป
มันเสียเวลาที่เป็นการถามแทนที่เราจะได้ซื้อเร็วขึ้น
พี่บีหรือว่าของเหล่านี้มันสามารถแบบบวกเพิ่มได้หรือแบบอยู่ที่ความพอใจ

เราถามตัวเองก่อน ตัวเราเองอะซื้อของจากออนไลน์อะเฟซบุ๊กอะ

ถูกต้องป่ะส่วนใหญ่มันมีราคาบอกหมดนะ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

ของส่วนใหญ่นะนี่ที่คุยกับเพื่อนที่ขายออนไลน์ทุกคนพูดหมดว่าเขาจะขายดีตอนกลางคืน
อ่าร อเลยเนี่ยสี่ทุ่มไปแล้ว แล้วทุกอายุด้วยนะ ทุกอายุแต่เด็กแบบว่าเด็ก ถูก
เด็กมีกำลังซื้อมหาลัยถูกต้องไหมเขาบอกทุกอายุอะ
จะขายของนี่ไม่ใช่กลางวันจะขายได้นะเหมือนเมื่อก่อนโลกมันเปลี่ยนไปใช่ไหม
กลางวันเนี่ยจะเป็นช่วงขายของถูกต้องป่ะ เขาบอกมันเปลี่ยนไปแล้ว อ่า
ถ้าจะขายของออนไลน์คือคนหัวถึงหมอนแล้วก็กดไปเรื่อย
คนมันก็ตามปัญหาคือตามอะไรนอนไม่หลับอีก พอเล่นโทรศัพท์อยู่
ลองเลื่อนไปเรื่อยที่ฉันเคยเลื่อนไปเลื่อนมาถึงหกโมงเช้ามาแล้วอะ
ใช่แฟนพี่ดูซีรีส์ปุ๊บหิวพอหิวปุ๊บก็ต้องสั่งออนไลน์
มาตอนดึกอีกอะตีหนึ่งมาประจำเลย แล้วทุกวันนี้คนขายของใน TikTok กัน
โอ้โห เยอะกว่าเฟซบุ๊กอีก จริง อ่า ครับผมก็สะดวกเนาะ
เอาละครับท่านผู้ชมฮะเตรียมวันนี้ไฟไฟฟ้าขึ้นแน่นอนแล้วล่ะ
เหรียญห้าบาทเนอะก๊าซธรรมชาติน่าจะขึ้นแล้วล่ะ
แอล พี จี หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่แล้วล่ะน้ำมันลงสบายใจนิดนึง อ่า
แต่อีกสิ่งหนึ่งก็คือเตรียมไฟเขียวขึ้นราคานมฮะราคานมเนี่ยแหละ
กรมการค้าภายในย้ำไม่ปรับขึ้นทุกผลิตภัณฑ์จริงแล้วเนี่ยนะครับ
นายวัฒศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในก็เปิดเผยถึงแนวทางการดูแลราคาสินค้า
หลังจากที่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งผู้ผลิตสินค้าเนี่ยเขาทำการยื่น
ยื่นขอบอกเฮ้ยวันนี้มันไม่ไหวแล้วจริงขอปรับราคาให้มันมันมันตรงกับยุคตรงกับสมัยตรงกับสถานการณ์หน่อย
อืมตอนเนี้ยกรมการค้าภายในเขาไปอยู่ในระหว่างการพิจารณาปรับราคาสินค้านมฮะ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่มีแนวโน้มต้นทุนต้องยอมรับมันสูงขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งค่าผลิตค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจากการที่คณะกรรมการ
โคนมแล้วก็ผลิตภัณฑ์นมมิ้วบอร์ดเนี่ยนะครับอนุมัติให้ปรับราคารับซื้อน้ำนมดิบ
จากเกษตรกรเนี่ยอีกกิโลกรัมละสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ ซึ่งตอนนี้รอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเสนอ ครับ
ให้คอรมอหรือคณะรัฐมนตรีเนี่ยเห็นชอบในการปรับราคาน้ำนมดิบก่อน หากคอรมอเห็นชอบแล้ว
เนื่องจากนมแต่ละชนิดเนี่ยก็ใช้วัตถุดิบที่แตกต่างกันถูกต้องไหมฮะ อืมใช่ฮะ
ชนิดใช้นมสดเยอะนะบางชนิดใช้นมสดน้อย
ต้นทุนอะมันไม่เท่ากัน มันไม่เท่ากันเลยการปรับขึ้นราคาก็ต้องไม่เท่ากันด้วย
ว่าอย่างนั้นส่วนสินค้าอื่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอ่ย
ปลากระป๋องเอ่ยแฟบเอ่ยผงซักฟอกผ้าอนามัยน้ำยาล้างจาน อือฮึ
กรมอยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งทุกคนก็ขอขึ้นหมดแล้วนะอืม
ต้องยื่นไปที่หมดว่าขอขึ้นหมดคุณแม่ต้นทุนสูงไง มันต้องดูโครงสร้างต้นทุน
เนื่องจากโครงสร้างต้นทุนเนี่ยสูงครับแล้วก็ยังไม่ได้อนุมัติให้สินค้ารายการใดเนี่ย
ปรับขึ้นราคา ยกเว้นปุ๋ยเคมีครับ เพราะถ้าสมมติปุ๋ยขึ้นอาหารสัตว์ขึ้น ปุ๋ยขึ้น
ยังไงมันก็ต้องขึ้น ซึ่งให้ปรับไปก่อนหน้านี้แล้ว ต้นทุนเพิ่มแล้ว
เพื่อให้ผู้ผลิตเนี่ยนำเข้าวัตถุดิบเนี่ยเข้ามาผลิต
ให้มีปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรครับ
หลังราคาแม่ปุ๋ยเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมากตามราคาพลังงานโลกเลยล่ะ
แล้วก็กรมเนี่ยยังยึดนโยบาย win-win model win-win model เนี่ยก็คือตามนโยบายของคุณจุรินทร์
คุณจุลินก็คือหัวหน้าพักเอ่อประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นรัฐมนตรีเอ่อ
สามฝ่ายคือเกษตรกรผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภค
โดยหากสินค้าใดที่มีต้นทุนเพิ่มขึ้นจริงเนี่ย
ให้ผู้ผลิตเนี่ยตึงราคาไม่ไหวแล้วจริงเนี่ย
ให้ปรับราคาให้น้อยที่สุดให้กระทบต่อผู้บริโภคเนี่ยน้อยที่สุด
เพื่อให้แบบว่า มีพลังที่กำลังจะผลิตมันไม่ให้ขาดแคลนอะ

ต่างประเทศเนี่ยเห็นไหมขาดแคลนอาหารกันแล้ว อ่าเกิดวิกฤตเนาะ
ไปแล้วฮะเดี๋ยวกลับมาพักกันสักครู่
โอเคตกใจไปไหนอะเนี่ยเดี๋ยวกลับมาพักสักครู่หนึ่งฮะ

เออเดี๋ยวพี่ต้องไปซื้อละ ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน ค่ะ
เอาละฮะตอนนี้ทุกวันนี้ครับ

อยู่อย่างหนึ่งได้อ่านข่าวกันบ้างไหมคะ ใช่ฮะ
เกี่ยวกับพญาโฆษศรีราชเสนีพิทักษ์

ทหารด้วยอะโอ้โห
สิบสี่ อุกอาจมากนะคนที่ขโมยไปนี่

จริงแล้วเนี่ยวันนี้เอ่อ
มีคนนะครับโดยนายสมเกียจ
อินทรเรืองศรเนี่ยนะฮะสารวัตรสอบสวนสพปากเก็ตนนทบุรี
ว่าขนาดปฏิบัติเวรเขาเอาง่ายเข้าเวรอยู่เนี่ย
ก็เดินตรวจไปด้วยเอ้าพญาคชศรีราชเสนีพิทักษ์เนี่ย
ซึ่งเป็นเนื้อโลหะเนี่ยความสูงประมาณสิบนิ้วก็ไม่ได้สูงมาก
กับไม้บรรทัดหนึ่งแต่ยาวแปดนิ้ว
ซึ่งปกติเราจะประดิษฐานอยู่ในซุ้มด้านหน้าบริเวณทางเข้าอาคารเนี่ย
หายไปองค์หนึ่ง นึกออกไหมเป็นอย่างนี้ ที่คล้ายๆกับช้างครับ อือฮึ
แล้วก็เป็นเหมือนคล้ายกับสิงโตเหมือนกัน นะฮะ
ซึ่งเมื่อคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม มีชายผู้ต้องสงสัยอายุประมาณสักสามสิบกว่า
สวมเสื้อยืดสีขาวนุ่งกางเกงสามส่วนเนี่ย ดู นี่มาละ อืมขี่มอไซค์มานะฮะ นะฮะ
ก็มาจอดรถแล้วก็เดินวนเวียนดูกระทั่งตอนเช้าเนี่ยมาทราบว่า
พญาโฆษศรีราชเสนีพิทักษ์เนี่ยถูกขโมยไป
ก็ตอนนี้กำลังสืบสวนอยู่ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ
เบื้องต้นเนี่ยมีภาพกล้องวงจรปิดแล้วล่ะ
เห็นกล้องวงจรปิดอย่างชัดเจนแล้วล่ะว่าใครเป็นคนกระทำ
เป็นคนในหรือคนนอกแล้วก็ต้องมีการพิสูจน์จากพยานวัตถุรวมถึงพยานหลักฐาน
บางคนถามว่าพญาคชศรีราชเสนีพิทักษ์เนี่ยเป็นการหล่อองค์จำลองฮะ
ตอนนั้นเพื่อแจกจ่ายให้กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงกราโหมเหล่าทัพทูตต่างประเทศนะครับ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าในโอกาสที่กระทรวงกราโหมร้อยยี่สิบปี
ซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยเขาหมายถึงโฆษศรีหมายถึงเครื่องหมายแทนทหาร
รวมทั้งตาประจำตำแหน่งของสมุหกราโหม ที่ก็ใช้พญาราชคชสีห์นี่แหละเนาะเป็น ครับผม
เป็นสัญลักษณ์ ถูกซึ่ง การหล่อสององค์นะ เป็นสัญลักษณ์แทน ฮะ
องค์แรกตั้งที่ประตูทางเข้าออกกระทรวงมีชื่อว่าพญาโฆษศรีสยามปัตตภีพิทักษ์
หมายความว่าพิทักษ์แผ่นดินไทยครับนะฮะส่วนองค์ที่สองเนี่ย
พญาโฆษศรีราชเสนีพิทักษ์เนี่ยเป็นทหารพิทักษ์พระราชา
โดยมีพุทธาพิเศษแล้วก็พลเอกเปรมเป็นประธาน
เปิดผ้าแปรของป้ายนะครับแล้วก็
เขาก็มีการสร้างองค์จำลองอย่างนี้ร้อยเก้าองค์
องค์แรกศูนย์ศูนย์หนึ่งจะเป็นองค์ต้นแบบองค์ที่สองเนี่ยก็จะถวาย
พระพรมวัชิระยานเจ้าอาวาสวัดยานาวาแล้วองค์ที่สามก็อยู่ที่เอ่อ
พลเอกเปรม ตอนนั้น นะฮะ ครับอืมนี่เพิ่งเคยเห็นนะพี่เชาอืม
พญาคตศรี หายไปหนึ่งแล้วเนาะก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะแองจี้เนาะ
ใช่แต่ก็แต่ก็แต่อยู่ตรงนั้นน่ะ คือเวลาหนูขับ
อยู่ตรงเมืองทองใช่ไหมล่ะ เวลาแบบคือก็ก็
ไฟพระส่อมก็จะเห็นอยู่ตรงอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็ไม่มีคนแบบ
แล้วมีไฟส่องตลอดด้วยนะ เออ โอ้โหอุกอาจมากแล้วก็ขับ
มอไซค์มาแล้วก็อุ้มไปเลยอย่างงี้ เนี่ยแล้วถัดไปก็เป็นเมืองทองไง
เป็นตรงไอ้อารีน่าอ่าฮะนะฮะแต่เขาโบกปูนไว้
ด้านล่างนะเพราะฉะนั้นต้องเอาแบบที่แซะมาแซะกว่าจะเอาไป
นี่ใช้เวลาพอสมควรนะฮะ พระพิคเนตทุกวัน
ฉันเดินขับรถอะผ่านแถวซอยบ้านฉันอะ

ติดเหล็กดัดศาลพระภูมิส่วนใหญ่ทุกวันนี้ถ้าเป็นศาลอะ

พรมที่พี่เช้าขับรถไปตอนคืนก็มีกระจกกั้นแล้ว

หายคนไม่ค่อยกลัวแล้วคนไม่กลัวไม่ค่อยกลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคนกลัวไม่มีกินอืม
แล้วก็เอาไปทำอะไรมดหมายถึงว่า ขโมยไป ขายอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห ก็เอาไปขาย
หรือไปเอาไปทำพิธีแม่ ไม่ไม่พิธีหรอกเธอ ก็ขนาดอะไรนะท่อหม้อถังแก๊สอะ อ่า
ยังหายเลย ฝาท่อก็คืออะไรที่เป็นโลหะเนื่องจากตอนนี้เหล็กแพง ฝาท่อก็หาย ครับ
ทองเหลืองเอย ทองแดงแพงหมด ถูก อืมสายเคเบิลบางทีก็โดน ตัดไปลอกเอาทองแดงไปขายอีก
แล้วก็โดนหมดนะฮะเพราะฉะนั้นโอ้โห แต่วันนี้เราไม่รู้ว่านี่เขาเอาไปทำอะไร
เนื่องจากจะอาจจะเอาไปขายหรืออะไรก็ไม่รู้แต่แบบด้วยความที่ของเป็นเหล็กตอนเนี้ยอืม
มันจะต้องคุ้มกันอย่างดีเหมือนกันนะ อ่าใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็โอ้โห
โจรนี้มีอยู่ทั่วทุกแห่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาดูแลกันให้ดีขอให้ตามเจอนะครับ
มาถึงเรื่องราวของความหวังหมู่บ้านกันบ้างคุณผู้ชมครับ
ถูกหวยมาสองงวดติดฮะต้นมะพร้าวประหลาดครับคล้ายพญานาคแถมฝันเห็นปู่เป็นงูใหญ่นั่นเอง
วันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านนะครับผม
นนซิมมานะครับตำบลบ้านจันทร์จังหวัดอุดรธานี
ไปที่ภาคอีสานอีกแล้วครับนี่ฮะซึ่งเป็นบ้านของนางดรุณีครับ
คล้ายกับพญานาคครับนะฮะแล้วก็ทำให้เจ้าของแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ย
แล้วก็ปลูกกล้วยแล้วก็ต้นมะพร้าวอีกแปดสิบต้น
ดูฮะคล้ายไหมครับคล้ายเสียญพญานาคไหมฮะ
บริเวณก้านใบเนี่ยหงิกงอคล้ายลำตัวพญานาค
แล้วก็บริเวณใบคล้ายเสียนสร้างความมือฮาแก่
เจ้าของเป็นอย่างมากเลยทีเดียวต่อมาเนี่ยมีชาวบ้านแล้วก็คอหวยทราบข่าวก็
มาดูนะฮะแล้วก็ถูกหวยมาแล้วสองงวดติดครับ
ครั้งนี้ก็เลยไม่พลาดครับเจ้าของเนี่ยได้ทำการจุดทูบ
มงคลเห็นเลขเด่นชัดแปดสี่เก้าเจ้าของชอบห้าเจ็ดกับหนึ่งห้านะครับ
โดยก่อนที่มาพบว่าต้นมะพร้าวเนี่ยมีรูปร่างแปลกประหลาดแบบนี้เนี่ย
ฝันเห็นงูใหญ่เลื้อยมาตั้งแต่ทางเข้าบ้านจนถึงหน้าบ้าน
แล้วก็เข้ามาบริเวณสวนนะครับผมในฝันนะฮะ
ยังมีคนฟ้อนรำตามงูใหญ่เข้ามาด้วย
ส่วนเจ้าของบ้านชอบ ห้าเจ็ด แล้วก็ หนึ่งห้า
ส่วนพี่เช้างวดนี้ก็มีเลขที่ชอบเนี่ยก็คือ
หนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งห้าหนึ่งแปด หนึ่งห้าเหมือนกันเลยอะ
แล้วก็อันนี้คือเลขเลขเทียนนะครับผม
น้ำตาเทียนที่พี่เช้าไปทำพิธีพุทธาพิเศษมาที่อุดร

สองเจ็ดฮะ นะครับ

เป็นความหวังหน่อยนะเพราะบางทีคอหวยอาจจะบอกว่าแบบ

เมาเสร็จปุ๊บก็ไปทุบทำลายศาลเลยทีเดียว
จะบอกว่าสารนี้อยู่ที่สมุทรประการนะคะ
แยกโค้งโพนี่ตั้งแต่รถเมย์เด็กรถเมย์เป็นคนสมุทรประการ

แล้วเราก็จะเห็นแบบบางคนเอารูปปั้นสัตว์ต่าง

ก็จะตัดออกมาจากไทยบ้าน

อ๋อจะมีโรงงานเยอะนะ ใช่ถูกต้อง
คือปกติก็จะมีรูปปั่นม้าลายรูปปั้นสัตว์ต่าง

ปรากฏว่าพบชายอายุประมาณห้าสิบปีอยู่ในอาการมืนเมา
คือด้วยความที่เขาเนี่ยบอกว่าเจ้าพ่อไม่จริงใจเลย
หวยไม่ถูกขอหลายรอบก็ไม่เคยถูก
พูดไปก็ทุบไปอะค่ะ ครับ

ใครใครไปทุบอะ
ก็ไปทุบแล้วอะ ไม่ลุงไม่ศรัทธาไม่อะไรนะแต่ลุงทุบไม่ได้นะ เออ เนี่ยนะ

ส่งแล้ว ซึ่งแบบว่าจริงจริงสารเนี้ย

ตามแบบเวลา ตามการเวลาก็สร้างให้สวยขึ้น

ใช่ค่ะซึ่งนางชัชวานเอี่ยมสุวรรณก็เปิดเผยบอกว่าปกติศาลนี้จะมีคนเข้ามาขอเรื่องงาน
รวมถึงเลขเด็ดจะมีสมหวังบ้างก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคน ตนเองก็เชื่อว่าหลวงปู่เนี่ยน่าจะมีจริงแต่ก็ไม่เคยพบสิ่งลี้ลับอะไรนะคะที่เข้ามาดูแลเปลี่ยนน้ำทุกวัน ครับ
มีความศรัทธาสำหรับสารโค้ง
จากว่ามีอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตมาแล้วนับร้อยศพ

ก็บอกว่าเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับแจ้ง
มีชายคลุ้มคลั่งเข้าไปทำลายสารโค้งโพ
ก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบ
ไปก็คือพบชายคนดังกล่าวกำลังโวยวาย
พังรูปปั้นที่ชาวบ้านนำมาถวายได้รับความเสียหาย
จากการพูดคุยที่บอกไปก็คือไปขอหวย
แล้วไม่ถูกหวยหลายงวดก็เลยมาทำทุบรูปปั้นทำลายเลย
ทำลายหมดนะฮะเขาบอกว่าหลวงปู่เนี่ยให้ศูนย์สี่
แต่งวดนั้นออกศูนย์ห้านะฮะแต่คนก็บอกว่าเขาตีเลข
ชื่อหลวงชื่อสารหลวงปู่เนี่ยก็ชื่อหลวงปู่เอี่ยว ทำไมไม่บวกไปอีกหนึ่งล่ะ หลวงปู่เอี่ยว
คนตีเลขเขาก็คิดกันอย่างนั้นเขาก็คิดอย่างนั้นเอี่ยวหลวงปู่เอี่ยวก็คือบวกไปอีกหนึ่ง
ก็จะได้เป็นศูนย์ห้าแล้วก็ข้างหลังสารปู่ก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วย
มีสารแม่นางไม้นะครับแล้วก็มีบ่อเล็กให้คนมาปล่อยปลา
เมื่อเช้านี้มีวัยรุ่นสองคนที่ประสบความสำเร็จกับปู่เอียวเนี่ย
ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินโชคลาภ
แล้วก็ถูกหวยแล้วก็ทำธุรกิจเนี่ยตามที่ขอก็เอาปลาปล่อยมาปล่อยที่ที่บ่อของปู่
จริงข้างหลังตรงศาลเขาจะเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นคลองใหญ่อยู่แล้วค่ะ
คลองแบบยาวไปเลยตรงนั้นน่ะถูกต้อง
ซึ่งถ้าไปก็จอดรถกันดีนะคะ
คุณผู้ชมเข้าใจบางงวดคุณแม่มดดำบอกมาได้หมด

เพราะงวดแล้วบอกบอกผิดกันสองงวดถูก
งวดที่สามเริ่มเริ่มแบบซาซาลงก็โดนปุ๊บอ๋อใช้บุญเยอะ
ใช้แต้มบุญเยอะแล้ว
บอกบอกถูกหมดทุกงวดก็บอกแล้วไงไปนั่งเข้าทรงตัวสั่นแล้ว
แล้วงวดนี้มีไหม นะคะคุณผู้ชม ไม่เห็นจะมีเลย

คุณแม่อยู่ลาดพร้าวซอยสิบแปดอย่าไปทุบคุณแม่นะ

ใช่ช่วงเพราะว่าซอยบ้านคุณแม่ตอนนี้ซุดอยู่แล้ว
เพราะว่าคอนโดสร้างเยอะเหลือเกินไม่ต้องไปทุบคุณแม่นะ

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับข่าวใส่ไข่ครับ

โบทานีเซรั่มเซรั่ม
ลดเลือนริ้วรอย ไปค่ะ โป๊ปเบลล่า โอ้โหบุพเพครับเต็มตั้งแต่ นี่ เขาบอกห้าสิบเอ็ดล้านทั่วประเทศ
เฉพาะของกรุงเทพเนี่ยเกือบยี่สิบสามสิบล้านแล้วนะ
วันเดียว เลยอะ เต็มทุกโรงตั้งแต่สิบโมงเช้าหมด

ซึ่งเอาจริงนะตัวเองดีใจในฐานะตัวเองอยู่วงการบันเทิง

มันไม่เคยเห็นปรากฏการณ์กับคนทำหนังมานานแล้วอะ
แล้วคนทำหนังทุกคนท้อแล้วนะ
ทุกคนสามปีที่ผ่านมาคนท้อแบบท้อจากใจเลยอะ

แต่วันนี้บุภเพอารวาสจริงไม่ใช่สันนิวาสแล้วล่ะ

เห็นยอดเมื่อเช้าเห็นยอดปุ๊บรู้สึกว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขานะ

มีทั้งดราม่าและคอมเมดี้มีแน่นอน
ถ้าพี่ปิ๊งกำกับนี่รับรองว่า comedy แบบเนียนๆเลย
เมื่อวานนี้คุณไอ้กิ๊กสุวัชนีมาหา
โอ้โหดีใจมากเลยครับตอนนั้นมานั่งลุ้นกัน
นั่งรุ้นกันว่ายอดจะเท่าไหร่ตอนนั้นมารายการบ้านเราก็เกือบเที่ยงคืนแล้วอะ

Feel good แบบว่าคนดูก็ได้ได้ความสุขอะได้อารมณ์กลับบ้านไปแบบหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีตัวละครในวันคดีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะมาเซอร์ไพรส์ด้วย

และที่สำคัญคือเนี่ยพี่โป๊กับน้องเบลล่าเนี่ยเลิศ

ก็คิดว่าก็แต่ภาคหนึ่งมันปังขนาดมาภาคสองก็ต้องเนิดเนาะ
ดงว่าละครก็ยังมีหวังที่จะดังกกสุด
พี่ว่าสี่วันวันหยุดนี้น่าจะทะลุร้อย
แล้วก็เบลล่าเขาก็เล่นน่ารักด้วยเนาะ

พี่โป๊ปดูสิพี่โป๊ปก็หล่อภาพวาดมาก

เหมือนภาคหนึ่งพี่โป๊ปจะดูแบบเชิดใช่ไหม
แล้วก็เบลล่าก็ต้องตามง้อแต่ภาคนี้จะเป็นเบลล่าจะแบบ
อยู่เชิดเพราะกลับมาใช่ไหม

เพราะเขาท้อกันเยอะมาก
แล้วเห็นเรื่องนี้แบบเออขอให้แบบว่า

มันเป็นอันเดียวที่ทำให้วงการบันเทิงของเราเนี่ย

ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะมาถึงบุภเพเนี่ย

ใช่นะฮะสร้างละ

ไม่เพราะว่าตั้งแต่โควิดที่ผ่านมา

ซีซั่นสองนี่เปิดรับสมัครนะ

ได้แบบดูแบบสูสีอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ ก็ดี ใช่
ใจอะคือแบบเห็นยอดเขาแล้วเออแบบ

แบบว่าให้คนออกมาช่วยกันดูหนังอะ
จริงธุรกิจหนังไทยจะได้เดินหน้าต่อไป

เหมือนกันนะ ย้อนอดีตไปอะ ไม่เอาลูก

เป็นหนังที่แบบว่าไอแคสเยอะที่สุด

กิ๊กสุวัจนี สุวัจนีอะ อ่าพี่กิ๊ก

จากกิ๊กสุวัจนีเบะปากนะ

บอกว่าเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยถ้าไม่มีกิ๊กสุวัจนีอะ

ผมจะต้องมาแคสเนี่ยหลายรอบ

หนังให้คนอื่นเล่นหนังโฆษณาตัวเองให้ครบก่อน นี่แบบว่าเจ้าของก็ต้องมาขอให้ไปถ่ายโฆษณาให้เขา พอแล้วพอแล้วพอแล้วนะคะ
เพิ่งมีภาพโมเมนต์น่ารักที่สาวออมยกครอบครัวนะฮะพ่อแม่แล้วก็พี่สาวพร้อมด้วย
หนุ่มแอมไปเที่ยวพักผ่อนกันที่สิงคโปร์ครับ
ล่าสุดสาวออมเนี่ยเปิดเผยว่าเป็นทริปพักผ่อน
คุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวนะครับแล้วก็เลยถามพี่แอมว่าว่างไหม
ถ้าว่างเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันนะซึ่งทริปนี้ก็อบอุ่นดีครับ
ปี้ดีฝ่ายชายดูแล take care ดีมาก
แถมยังเข้ากับครอบครัวได้สุดนะตอนนี้เนี่ย

แต่ว่าก็พยายามเลี่ยงตอบตลอดนะฮะ
รับว่ามีคุยกับพี่แอมบ้างแต่ยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้น
ขอศึกษาดูใจกันสักครู่หนึ่งครับนะฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักนะครับผม
แล้วก็น้องออมก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักด้วยนะครับ

ไปดูคนนี้ค่ะเรียกว่าเป็นนางงามขวัญใจ
แล้วก็เราไม่ได้เห็นพี่ปุ๋ยพรทิพย์มาสักระยะหนึ่ง

มีการเดินทางกลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพื่อที่จะเข้าร่วมเป็นกรรมการตัดสินการประกวด
โดยคุณปุ๋ยได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมพร้อมลูกสาว
เป็นการไหว้ทักทายด้วยนะคะนี่มาเมืองไทย

เป็นเกียรติมากเนอะได้นางงามจักรวาล
จริงค่ะนะฮะ
เป็นนางงามจักรวาลปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดนะคะ
บ้านหลังใหม่พี่ปุ๋ยใหญ่มากแม่

จริงแล้วเมื่อวานอากงจุนอากงจุนหรือคุณจุนวรรณวิทย์
เจ้าของพัดลมฮาตาลิเนี่ยปรากฏคนไปดูนะฮะแล้วก็ทำให้คนอายุสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าเนี่ยมีความหวัง
เพราะเขาเนี่ยเพิ่งมารวยจากการทำพัดลมมาตอนอายุห้าสิบสองแล้วนะ เริ่มทำตอนนี้ตอนห้าสิบ ใช่เพราะคงจุนเป็นคนแรกนะที่ผลิตพัดลมจากเหล็กเนี่ยกลายเป็นพลาสติก อ่าฮะ ถูก ปรากฏว่าเมื่อวานเนี้ยทั้งประเทศพูดถึงเขาหมดเลย
การบริจาคเงินกว่าเก้าร้อยล้านบาทให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดี
ปรากฏเขาก็ไปดูที่หลานที่อย่างแองจี้บอก

เราก็อยากไปยืนรูปเป็นแบบว่าลูกหลานเขาบ้างเนาะ
ซึ่งเป็นหลานของอากงจุนแล้วก็อาม่าสุรีเนี่ย
โดยมีความสามารถเดินตามเส้นทางศิลปินของทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย
ก่อนผันตัวมาเป็นนักร้องแล้วก็แรปเปอร์
นี่เหรอ นี่ไงอ๋อแองจี้เธอจริงๆเขาเป็นดาราจริงๆด้วย
เป็นคนดังอยู่แล้วเขาก็แบบทำเกี่ยวกับวงการบันเทิงอยู่แล้ว

ใช่ของที่แพงที่สุดในร่างกายเขาคือนาฬิการาคาแค่สองพันบาท
เขาเป็นคนสมรรถะแล้วก็เป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายเรียบง่ายมาก
อยากให้ไปดูประวัติเขาสักนิดนึงครับผม
เอาล่ะพรุ่งนี้ไม่ได้เจอกันนะจังไม่ได้มาเจอกันไปก่อนนะสวัสดีครับ
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป